งานนี้ก็สวยเหมือนกันเพราะนางรำมาเต็มเลยค่ะ
นางรำที่ว่าเนี่ยเป็นคณะนางรำ
โอ้โหท้าเวสุวรรณที่นี่ดูเข้มขังนะ

ลานหน้าทาเวสวันวัดเนินศุกร์ค่ะหรือว่าวัดละโอกนะ
อยู่ที่ตะบนทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง

นะคะทั้งท่ารำทั้งนางรำ
งดงามจริงดูแล้วก็เพลิดเพลินตา
ที่นางรำได้มาร่ายรำสวยแบบนี้เพราะ
คุณวันจันทร์ธนศรีสืบวงอายุหกสิบสองปี
พร้อมกับคุณนรงวงสวรรค์อายุหกสิบ

คนดวงดีเขาก็มีออร่า

เพราะว่าทางผู้โชคดีเขาเดินทางมากับครอบครัว
แล้วมากับคณะนางรำนี่แหละนะ
ให้เขามารำแก้บนท้าเวสุวรรณ
แล้วก็ยังจุดประทัดห้าพันนัดด้วย

ก็ดูไงก็เตรียมดูสินะคะ
มันจะปรากฏอะไรออกมาในช่วงสุดท้าย

ไปดูคนที่เขาโชคดีคุณวันจันทร์
คุณวันจันทร์บอกว่าเขาทำธุรกิจโรงงานเป่าขวด
โดยส่วนตัวมีความศรัทธาในทาเวสุวรรณ
ซึ่งก่อนที่จะทำพิธีเบิกเนธทาเวสวัน

พอทำพิธีเบิกเนธทาเวสวรรณเสร็จ

ปรากฏว่าถูกรางวัลที่สองได้เงินมา

ส่วนคุณสุภาชัยวานญี่ปุ่น

ตัวเขาเองก็ถูกรางวัลมาสี่งวดติด
ก็จะนำรำวงย้อนยุคมาแก้บนท้าเวสวัน

เสาร์ที่ห้าที่จังหวัดระยอง

คงจะต้องจดจำสถานที่แห่งนี้ไว้แล้ว

ทำไมคุณไม่เห็นประทัดเหรอคุณเลยเซ็งเหรอ?
ทำไม คุณอยากดูอะไร? ไม่หลายรอบเลยประทัด

ไม่ค่ะจะดูตรงนี้อ่าตรงนี้ค้างไว้
หมดแล้วจบ ไปที่ใหม่แล้ว เอาเอาจบแล้ว